โอ้โหห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้อย่างที่รู้กันในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่ฝนตกหนักมาก
ฮะ แล้วฝากับคานเหล็กบนหลังคาในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยพังลงมาก่อนจะถึงพิธีเปิดการแข่งขัน
วีลแชร์บาสเกตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม
แล้วไทยเป็นเจ้าภาพครับ เขาจะแข่งกัน สามถึงเก้า ตุลาคมเนี้ย อือหือ
โครงเหล็กและหลังคาพังลงมาทับเวทีเปิดงานเลยนะคุณผู้ชมจนเสียหาย
ขณะเดียวกันรอบๆจุดตั้งเวทีก็มีน้ำนองน้ำนองพื้นเล็กน้อยครับ
พื้นที่สนามโดยรอบก็ใช้งานไม่ได้เจ้าหน้าที่สั่งปิดเลย
เพื่อซ่อมแซมแล้วก็เคลื่อนย้ายซากต่างๆออกจากพื้นที่
ห้ามไม่ให้ผู้มี ห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ครับ

เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนึ่งคนอ้าวใครล่ะ

ไปตั้งอุปกรณ์ไว้รอไงรอถ่ายท่อสด
แต่ยังดีหน่อยอาการไม่หนักมากและกลับบ้านได้
คือเหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นก็ไม่ดี

ถ้าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตอะไรจะเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม

เพราะว่ากล้องศักดิ์พร้อมคณะผู้บริหารก็รีบมาเลยครับนี่
ตรวจสอบความเสียหายแล้วก็บอกว่า
เสียใจกับอุบัติเหตุครั้งนี้ที่มันไม่ควรเกิดขึ้น
แต่ฝนตกหนักประกอบกับหลังคาฉีกขาด
โครงสร้างอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่เพียงพอ
แต่ท่านก้องศักดิ์ก็กำชับให้ตรวจสอบโดยตลอดนะ
อย่างเมื่อสองปีก่อนมีการซ่อมแซมปรับปรุงแล้วครับ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยหลังเกิดเหตุก็สั่งให้เร่งซ่อมแซมความเสียหาย

การแข่งขันวิวแชร์บาสเกตบอลหญิงครั้งนี้ก็มีการประสาน
ผู้ว่ากรุงเทพครับอย่างอาจารย์ชัชชาติเนี่ย
ขอย้ายได้ไหมย้ายสนามไปแข่งที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงแทน
เดี๋ยวรอท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอบรับนะครับ